ดาบเหล็กน้ำพีนั้นมีแหล่งการทำอยู่ที่บ้านน้ำพีตำบลน้ำพี
อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ เคล็ดลับการตีดาบเหล็กน้ำพีของชาวบ้านในพื้นที่นี้
ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากช่างพื้นถิ่นที่มีความชำนาญ
และส่งต่อในเรื่ององค์ความรู้ที่ได้
โดยต้องเริ่มจากการถลุงแร่เหล็กที่มีคุณภาพ

ใช้ความร้อนอย่างสม่ำเสมอ
และที่สำคัญต้องไม่เร่งไฟให้ร้อนเกินไป
เพราะจะทำให้ได้เหล็กตีดาบที่เปราะหักง่าย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ